ปิดท้ายช่วงนี้นะครับไปดูการซ้อมของธนัชชาสุขสดนะครับ
นักวอเล็กบอลหญิงดาวรุ่งที่ไปเล่นในหลีกของญี่ปุ่นครับ
ก็มีเพิ่มเติมมาเรื่อยนะครับนักวอเล็กบอลของเราในรุ่นหลังครับ
ธนชาสุขสดก็ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับหลังจากเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมแมวสีน้ำเงินนะครับ
ในฤดูการใหม่ก็เริ่มซ้อมตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมครับ
น้องโมเมเป็นผู้เล่นหัวเสาทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับ
พิมพิชยา ชัชชุออนโมกศรีน้องบิ๋มนะครับเมื่อฤดูการที่แล้วนะครับ
ก็ธนัชชาเนี่ยนะครับจะกลับประเทศไทยวันพรุ่งนี้เพื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมชาติไทย
ชุดเตรียมเดินทางไปแข่งขันรายการพิเศษไต้หวันครับก็คือวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กันยายน
จากนั้นจะกลับไปเข้าแคมป์ซ้อมกับทีมเพื่อเตรียมทีมก่อนเปิดซีซั่นใหม่